คุณผู้ชมคะมาดูเหตุสยอง

มีคนเข้าไปขุดลอกคลองที่อ่างทองค่ะ
แต่ปรากฏว่าไปเจอศพผู้หญิงเนี่ย

ซึ่งตอนนี้ตำรวจก็คาดว่าน่าจะเป็นการฆ่า

โดยตำรวจภูทรโพทองจังหวัดอ่างทองเนี่ย
ก็ไปตรวจสอบเหตุที่พบร่างของผู้หญิงเนี่ย
ลอยอยู่ในบริเวณกลางคลองชลประธาน

เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นก็กำลังขุดลอกคลองชลประธาน
เลยค่ะแล้ววัชพืชเนี่ยมันขึ้นเยอะแน่นเต็มคลองไปหมดเลย
แต่ระหว่างที่กำลังจะเก็บวัชพืชต่างเนี่ย
ไปเจอเป็นศพลอยขึ้นอืดอยู่กลางวัชพืชนะคะ
แล้วสภาพศพเนี่ยคือน่าจะเสียชีวิตมา สามถึงสี่ วันแล้วนะคะ

ผู้เสียชีวิตเป็นผู้หญิงผิวขาวอายุ สี่สิบ ปี
สูงประมาณ๑หกสิบห้าเซนติเมตร
เสื้อยืดแขนยาวกางเกงวอร์มขายาว
แล้วก็สวมแหวนทองที่มือด้านซ้าย
แต่ไม่พบหลักฐานหรือว่าเอกสารในการยืนยันตัวตนนะคะ

บริเวณศีรษะมีผมหลุดร่วงไปจนหมด
เห็นบาดแผลเป็นรอยอะค่ะคล้ายกับโดนกระสุนปืนเนี่ย
ยิงทะลุเจาะกระโหลกศีรษะด้านซ้ายไปด้านขวาเหนือกกหู
แล้วก็คาดว่าเสียชีวิตมา สี่ถึงห้า วันแล้ว
สภาพศพเนี่ยเขาบอกว่าตอนที่ไปเจอนะคุณ
แขนขาเนี่ยมันกางออก แล้วก็มีหนอนเนี่ยชัยตามลำตัวแล้วนะคะ
ทีนี้ตำรวจก็เลยไปตรวจสอบในบริเวณพื้นที่ใกล้เคียง

แต่ว่าเบื้องต้นคิดว่าน่าจะเป็นการฆ่าเพื่ออำพลางคดี

แล้วคลองมันก็มีวัชพืชเยอะไงคะ
ก็อาจจะต้องพรางสายตาต้องการที่จะพรางสายตา
และขณะนี้ตำรวจก็ได้ส่งศพไปยังสถาบันนิติเวศ
จะผ่าพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิต
แล้วก็ประสานตามหาเบาะแสของคนหาย
รวมถึงผู้ต้องสงสัยในการก่อเหตุด้วย
ข่าวนี้นี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งข่าวที่เป็นข่าวใหญ่